นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
เมาแล้วมีพลังช้างศาล

ครับเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ล้ม
ถูกนำตัวส่งเข้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล

สุดท้ายนะฮะเดี๋ยวดูภาพตอนต้นไปก่อน
สุดท้ายจบที่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ

ขณะที่หมอและพยาบาลกำลังทำแผลให้กับคนไข้ชายนะครับ
ท่านดูภาพอันนี้ฮะถีบถีบ

พยาบาลเดินกรูดถอยกรูดไปยืนอยู่นู่นน่ะนะฮะ
คือสู้แรงไม่ไหวอะครับต้องเรียกรอปภและญาติของคนไข้มาช่วยกันจับคนไข้ไว้
นะครับมาผูกแขนแล้วก็ขาไว้กับเตียงเพื่อฉีดยาระงับอาการ
แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้นะครับดิ้นสะบัดขัดขืน
เท้าถีบไปนะฮะจะโดนหน้าพยาบาลอยู่แล้วนะครับหมอก็สู้แรงไม่ไหวเจ้าหน้าที่ก็พยายามเข็นเตียงคนไข้ให้ออกจากห้องฉุกเฉินเพราะอะไรเดี๋ยวข้าวของอุปกรณ์ทางการแพทย์จะเสียหายซะ
พอออกมาถึงหน้าห้องฉุกเฉินครับคุณผู้ชมครับยังไม่หยุดคลั่ง
โดนหน้าเลยนะนะครับคือเตียงเนี่ยตะแคงไปเลยล่ะแบบนั้นอะ
ประวัติคนไข้คราวนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปล่อยให้ญาติเข้าไปจัดการกับผู้ชายที่เมาสุราคนนี้เอง
ซึ่งก็ยังไม่สงบสักทีทั้งกอดทั้งกอดทั้งปล้ำทั้งฟัดสู้แรงกันนะฮะยื้อกันนะครับ
เตียงคนไข้เนี่ยหลุดเป็นชิ้นเลยโอ้โหแรงเยอะจริง
อุปกรณ์การแพทย์และทรัพย์สินของโรงพยาบาลก็จริงๆก็เสียหายไปหลายรายการนะครับ
กระทั่งมาแล้วพระเอกตำรวจมาครับตำรวจมามาช่วยแล้วครับ
เหตุคนไข้จึงสงบลงนะครับแล้วก็ยอมไปโรงพักแต่โดยดีคือบอกว่า
เป็นผู้ต้องหานะไม่ยอมเป็นคนไข้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายครับ
เวลาห้าทุ่มครึ่งของยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
จากการสอบถามนะครับนางสาวนภาบุญเรืองพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์ท่านนี้แหละครับ
เล่าบอกว่าคนไข้ชายคนดังกล่าวชื่อนายเฉลิมชัยแซ่ลีอายุยี่สิบหกปี
ไปกินเลี้ยงปีใหม่มาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มนะครับ
มีแผลที่ใบหน้าแล้วก็แขนขารถกู้ชีพเขาก็อุตส่าห์อุตส่าห์นะเอาตัวมาส่งนะครับ
พอมาถึงห้องฉุกเฉินโอ้โหกลิ่นเหล้าคละคลุ้งเต็มห้องไปหมด
เฉลิมชัยเนี่ยยังมีสตินะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้
แต่พอหมอจะทำแผลเท่านั้นแหละแล้วก็จะฉีดยาระงับอาการนะครับ
กลับขัดขืนครับคุณผู้ชมครับขัดขืนเนี่ยต้องเอาผ้ามามัดมือ
มัดเท้าไว้กับเตียงเพื่อให้สะดวกในการทำงานของหมอ
ก็ขัดขืนหนักขึ้นเรื่อยๆตามที่เห็นในคลิปเนี่ยแหละฮะพูดอย่างไรก็ไม่ฟังญาติมาจับก็ไม่อยู่จึงต้องต้องโทรแจ้งตำรวจครับ

เมาแล้วทายซิเป็นยังไง
สำนึกผิดครับอัดคลิปขอโทษหมอและพยาบาล
รับว่าดื่มฉลองปีใหม่จนฟิลขาดนะครับ

กระทำไปนะครับ ก็ผมก็กราบขอโทษครับขออภัย กับ
ทางโรงพยาบาลเมืองแก่นนะครับ กับทุกท่านนะครับที่ผม ได้กับ
ทำไปนะครับ มันเกิดจากที่ผมสติแตกนะครับจากการที่ผมได้ ดื่มมึนเมาครับ
เหตุไปเองนะครับ ผมก็ได้กระทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามให้กับทางโรงพยาบาลนะครับกับผมตัวผมก็ขอโทษขออภัยนะครับให้ทุกคน ยกโทษแล้วก็ให้อภัยกับผมนะครับ

ให้เขาดูบ่อยนะครับเวลาว่าเขาเมาแล้วเขาเป็นแบบนี้
ในส่วนของคดีคือโรงพยาบาลใจดีไม่เอาเรื่อง
เพราะเห็นว่าขาดสติแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจ
แต่ตำรวจมาแล้วนะครับก็ตั้งข้อหา
เสพสุราหรือของมืนเมาอย่างอื่นจนเป็นเหตุให้ประพฤติตนวุ่นวาย
คือภาษากฎหมายมันจะฟังแปลงหูหน่อยนะครับ
อีกข้อหาก็คือทำร้ายผู้อื่นไม่ถึงกับเป็นเหตุ
ให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
แต่ยังไงก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีครับ